มาให้กำลังใจชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อย
เพราะว่าวันสองวันที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
ฝนตกหนักแล้วก็ลูกเห็บตกลงมาด้วยค่ะ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนขนาดไหนไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เนี่ยพายุฤดูร้อน

ครับแล้วไม่แค่นั้นนะบางพื้นที่ยังมีลูกเห็บตกลงมาด้วยอะค่ะ
พัดถล่มในพื้นที่สี่หมู่บ้านของตำบลอรพิมอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ตกมาช่วงเย็นวันที่เจ็ดมีนาคมนี่เองคุณผู้ชม
พอพายุสงบลงสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม

บ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างพังเสียหายค่ะ

ยุ้งฉางข้าวของชาวบ้านก็พังหลังคาเปิดเปลืองหมดเลยค่ะ

เจ้าของบ้านนะคะก็คือคุณลุงฉลางรนกระโทกเนี่ยบอกว่า
ตอนนั้นนะลมพายุมาแรงมากเลย
พัดเอาหลังคายุ้งข้าวลอยขึ้นไปบนต้นไม้สูงกว่าสิบเมตร

เนี่ยแล้วมันก็ร่วงหล่นลงมาแบบนี้ทำให้ข้าวในยุ้งกว่าหนึ่งตันได้รับความเสียหาย
เปียกน้ำหมดเลยอะค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นี้นะคุณผู้ชม
บ้านเรือนประชาชนก็ไม่เหลือวัดวาอารามก็พังเสียหายเหมือนกัน ครับ
แต่ว่าสุดผู้นำชุมชนลงพื้นที่สำรวจแล้วนะคะก็ว่ามีบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
สามสิบหลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายอีกตำบลหนึ่งก็เสียหายไม่แพ้กัน

ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลพร้อมกับผู้นำชุมชนก็เลยออกสำรวจความเสียหาย ครับ
คงหลังคาก็เสียหายเหมือนกันค่ะ
ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็ยังโค้นล้มอีกจำนวนหลายต้น
ก็นำรถเครนและเลื่อยโซ่ยนเลื่อยโซ่ยนเนาะเอามาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่มันโค้นล้มนั่นแหละ
แล้วก็เปิดทางให้ชาวบ้านที่สัญจรกันเพื่อความปลอดภัย
ยังไงก็ตามยังคงเป็นกำลังใจให้ให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้นครราชศรีมาชัยภูมินะคะยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง
วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดพื้นที่ที่มีลมกระโชกแรงมีฝนฟ้าขนองอยู่เหมือนกัน
มีชัยภูมินครราชศรีมาบุรีรำแล้วก็จังหวัดในภาคตะวันออกนะคะ
ยังคงเฝ้าระวังบ่ายนี้มีแนวโน้มจะมาแล้วนะคะ
ก็บอกให้สบายใจในระดับหนึ่งนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาก็พยายามจะเร่งที่จะฟื้นฟูแล้วก็เยียวยา
เขาจะมีงบอยู่แล้วแหละให้แต่ละจังหวัดในการที่จะมอบให้กับประชาชนที่เจอกับภัยพิบัติแบบนี้